เขาเป็นคนดื้อ

บอกอะไรเขาไม่ค่อยฟัง

อืม

แต่หนูไม่รู้เขาอยู่ที่ไหน

ที่คุณพี่บอกว่าคุณพี่รักน้องเอ็ม แล้วทำไมตลอดเวลาที่ผ่านมาทำไมคุณพี่ถึงไม่ติดต่อน้อง แล้วน้องเอ็มไม่เคยติดต่อหนูว่า

หนูติดต่อลูกตลอด ลูกเปลี่ยนเบอร์ตลอด ให้หนูติดต่อยังไง There you go. That's your kitty. So thoughtful.
ลูกก็เปลี่ยนเบอร์ตลอด
ให้หนูติดต่อยังไง
ฉันส่งพันธุ์ไว้ทางนี้รับไหม
ใช่ครับ
ภาษาฮาร์ลมันเกลียด
To explain a joke that is no joke! จากการซัก
ถามปากคำนะครับของผู้เสียหายและทราบว่า
ติการของผู้ต้องหานั้นเวลาที่จะทำร้ายภรรยา
เวลาที่จะทำร้ายแฟนนั้นเขาไม่รู้สึกตัวเอง
เขาบอกว่าเขาเป็นโจ๊เกอร์
แล้วก็แฟนเขานั้นเป็นเหมือนแฟนของโจ๊กเกอร์
ซึ่งโจ๊กเกอร์นั้นก็จะมีเป็นลักษณะของ
บุคคลที่สนิทชอบทำร้ายทรมานผู้อื่น

แล้วก็พฤติการที่เขาทำนั้นเหมือนในหนังเรื่องแบทแมน
เหมือนโจ๊กเกอร์ที่กระทำกับแฟนหรือกระทำกับคนอื่น
ที่รักพอแค่นี้นะ รู้ใช่ไหมว่าพี่ไม่ได้ทำแบบนี้ไม่อยากทำแต่ว่าเราอะไม่พูดความจริงสักที เขาจะพูดอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็จะบอกว่า เฮ้ยพี่ทำอะไรลงไปอีกแล้วเนี่ย เวลาที่เราทำเราโกรธทำไมเราโกหก And here we go.